ไปดูเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านตกอกตกใจนอนอยู่มีกลุ่มชายชะกัน
อาวุธครบมือใส่เสื้อกั๊กเขียนว่าโพลิสเอ้า
เคาะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่เปิดเดี๋ยวจะพังเข้าไปนะ
นอนอยู่คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ดูนะฮะกล้องวงจรปิดหน้าบ้านมาแล้วครับนี่ฮะ
ชายชะกันก็เหมือนเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะอาวุธครบ
ใส่เสื้อกั๊กโพลิสเห็นไหมบ้านเขาคือเขาก็นอนเล่นอยู่ในบ้านเขาอะ
กลางวันแสกค่ะนี่บ้านของเจ้าของบ้านเขาอยู่ที่
หนองบัวลำพูเนอะนี่นี่เออแล้วเหมือนจะมีรถเขียนอะไรสายด่วน
ใช่ไหมมีสมาคมสายทาน สะพานบุญเหมือนเป็นรถของกู้ภัย
เหมือนกันเนอะทีนี้พอเจ้าหน้าที่หกคนนี้บุกเข้าไป
มีการไปเคาะประตูปั้งปั้งปั้งนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ออกมา
เดี๋ยวจะพังเข้าไป โอ้ยคนในบ้านก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่ะ
สุดท้ายบุกเข้าไปบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นคาแคร์คุณผู้ชมอยู่ที่
ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็กระจาย
กำลังกันค้นหาตามจุดต่างๆรอบบ้านแต่ไม่เจออะไร
ไม่ได้เจอสิ่งของผิดกฎหมายใดใด นะฮะจากนั้นก็ไปเคาะประตู
เสียงดังอย่างที่ผมบอกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่ง
ของเมื่อวานนะครับเจ้าของร้านเจ้าของบ้าน
ชื่อว่าคุณพัฒระแจ้งศรีหรือว่าคุณนิวอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นก็นอนอยู่นะคือมันเพิ่งหกโมง
คือนอนยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นได้ยินเสียงคนเคาะประตู
เสียงแรงมากเสียงดังมากตกใจตื่นออกไปเปิดประตู
พร้อมกับภรรยาเนี่ยก็เห็นผู้ชายมาหกคน
แต่งกายเป็นชุดแบบจู่โจมพร้อมอาวุธครบมือ
ยืนล้อมอยู่หน้าประตูบ้านถามคนไหนชื่ออ้อย
ใครชื่ออ้อยนะฮะแล้วก็ถามว่าไอ้รถจักรยานยนต์
สีเหลืองเหลืองเนี่ยเป็นของใครใครเอาไปใช้หรือเปล่า
เขาก็บอกว่ายืนยันก็ในบ้านนี้ไม่ได้มีคนชื่ออ้อยเลยนะ
เออผมก็ไม่ได้ชื่ออ้อยภรรยาผมก็ไม่ได้ชื่ออ้อย
รถจักรยานยนต์ก็ใช้ประจำที่ร้านนี่แหละไม่ได้มีใครยืมไป
จี้ถามจี้ถามวนอยู่อย่างนี้สักยี่สิบนาทีใครชื่ออ้อย
รถจักรยานยนต์ใครเอาไปใช้นะฮะนะฮะก่อนที่กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้จะจากไป
โดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรเลยว่ามาทำไมเกิดอะไรขึ้น
มาถามหาอ้อยกับรถจักรยานยนต์สีเหลืองทำไม
มีหนึ่งคนเอาตราบางอย่างให้ดูแบบผ่านมองไม่ชัดว่ามันตราอะไร
ตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมก็ไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้ภรรยาของเขาเนี่ยนะฮะคุณออนวิพาต้นศรีนนท์ก็บอกว่าตอนที่
กลุ่มคนกลุ่มนี้มาเคาะประตูเนี่ยเคาะแรงมาก
แล้วบอกว่าหนึ่งถึงสามไม่เปิดจะพังประตูเข้าไปตอนนั้นก็
คุณคนนอนอยู่ไม่ได้สวมชุดชั้นในเลยอะ

ก็เอาผ้าห่มมาห่มมาคุมเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเขาเริ่มนับแล้วหนึ่งถึงหนึ่งสองจะสามอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดบุกมาแล้วโป๊อยู่ทำยังไงนะฮะ
ฟังเสียงภรรยาเจ้าของบ้านครับ มาถามหาคนซื้ออย่างซื้ออ่อยซื้อนั่นนี่ล่ะ ก็เลยว่าบ่มีถ้าบ่มีเนี่ยเขาจะเปิดประตูเขาจะพังประตูเข้าไป เพราะว่าเคาะประตู

เปิดพร้อมแล้วคือยังพร้อมที่จะลบอยู่แล้วนะ เออพร้อมสิลบอยู่แล้ว ใช่ฮะคือ เออพร้อมลบเลย
คือถ้าฟังแบบนี้เหมือนกับว่าเขากำลังมาตามหา

เหมือนที่เราเคยได้ยินข่าวปฏิบัติการฟ้าสางต่าง

ตามมีสืบมาว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายอยู่อะไรแบบนี้
รับแจ้งความนะแล้วก็พาไปพบกับรองภูมิกับ นะฮะรอง ค่ะ
ภูมิกับก็โทรเรียกตำรวจนายหนึ่งมาสักถามเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นตำรวจในนั้นบอกว่าก็สิ่งที่เข้าไปเนี่ยเป็นกลุ่มของตำรวจจริง
ลำพูนแล้วเข้าไปเนี่ยปฏิบัติตามยุทธวิธี
ตามปกติ แล้วก็มีการมายกมือไหว้ขอโทษขอโพย ค่ะ
ไปแล้วนะฮะแล้วก็เขาบอกว่ามาทราบทีหลังว่าตำรวจ
เออก็แค่บอกว่าตามยุทธวิธีก็ไม่ได้ไม่ได้บอกถึงเหตุผลลึกว่าคุณต้องการจะไปตรวจสอบอะไร
ซึ่งตอนนี้ร้านเขาก็เสียหายบางส่วนลูกค้ามาใช้บริการน้อย
เพราะว่าลูกค้าคิดว่าที่นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผิดกฎหมาย
ก็เลยอยากให้ตำรวจชี้แจงและทำความเข้าใจว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด
ก็ได้รับความเสียหายเรื่องของชื่อเสียงคนเข้าร้านน้อยลง